เดี๋ยวให้ดูคลิปคลิปนี้นะคะเพราะว่ามีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะคะ
คนที่เขาเห็นคลิปเขาก็มองสองมุมเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในซอยที่บางพลีสมุทรปราการ
คือรถจักรยานยนต์เนี่ยผู้ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์คือบีบแร่เสียงดังมาก

ดังมากเพราะว่ารถกระบะขวางทางอยู่
คนที่เห็นคลิปก็บอกว่ารถกระบะก็ผิดแหละไปขนของแล้วก็จอดขวางทางแบบนั้นได้ยังไง
แต่อีกมุมนึงก็บอกว่ารถจักรยานยนต์ก็ใจเย็นหน่อยสิไปคุยไปบอกหรือรอเขาแป๊บนึงก็ได้
เดี๋ยวคุณผู้ชมช่วยดูนะคะลองดูค่ะ
มันถอยไม่ได้ข้างหลัง มันติดข้างหลังครับ
นี่แหละค่ะเหตุการณ์ตามคลิป
นี่แหละค่ะ คือรถกระบะเขาก็ยอมรับว่าเขาจอดขนของ
แล้วมันขวางทางเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งก็มีกระบะอีกคันจอดอยู่
ค่ะ แต่เขาก็บอกว่าก็แป๊บเดียวแหละ แล้วรถจักรยานยนต์ต้องต้องโมโหขนาดนั้นเลยเหรอ ขนของแป๊บ เดียว

นี่ค่ะคุณผู้ชมช่วยกันดูช่วยส่งข้อความมาก็ได้
นี่ไงคนขี่รถจักรยานยนต์คนนี้

ก็ทำท่าแบบเนี้ยค่ะเพราะแบบบีบแร่เสียงดังแบบเนี้ยนี่นะคะ
เจ้าของรถกระบะคันที่จอดขวางเนี่ยนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสิบเอ็ดโมงสิบสองสิงหาคม
ก็คือเลื่อนรถมาจอดคากลางถนนแบบนี้ก็ยอมรับแหละว่าเขาจอดขวางทาง
แต่เขาต้องการที่จะยกของขึ้นท้ายรถเพื่อจะไปทำงาน
มันต้องมีพวกแบบเขาขนอุปกรณ์เครื่องมือช่างจอบเสียมอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วรถจักรยานยนต์คันนี้คนขี่ชื่อในเจ๋งนะคะมาแล้วโอ้โหตามคลิปนี้เลย
คนขับรถกระบะบอกว่าผมก็ผิดเองที่ขวางทาง
แต่ก็แหมถ้อยทีถ้อยอาศัยกันได้ไหม
ใครจะมาจอดรถขวางทางปิดซอยอยู่เป็นวันอย่างมาก
ของขึ้นลงห้านาทีก็เลื่อนแล้วทำไมต้องใจร้อนมาด่ากันขนาดนี้คะ
เก็บของขึ้นเสร็จปุ๊บผมก็เดินวนไปทางนี้ ไปทางหน้ารถ
เราขึ้นไปนั่งรถจะออกจังหวะกับมอไซค์มา
บีบแต่มั้งแต่นู้นเลยนู่นปากซอยครับแปดแปดแปด
ผมก็ไม่เข้าใจว่าจะให้ผมรีบไปหรืออะไร

เพราะว่าคนคนนี้ผมก็เคยเห็นเขาอยู่ในซอยนี้

อ่าผมก็เลยบอกว่าอ่าพอผมขึ้นปั๊บเขาก็เอารถมาจ่อหน้าหน้ารถผม
แล้วผมก็ลองขยับรถดูว่าเขาจะถอยให้ไหมเขาก็ไม่ถอย
พอเขาไม่ถอยเขาบอกกูจะให้มึงถอยอะไรประมาณในคลิปแหละครับ
เหมือนกับที่เขาพูดในคลิปทั้งหมด ในใจผมนะ ผมว่าไม่ถึงสองนาทีด้วยซ้ำ
ไม่ถึงสองนาที นี่นะคะก็คือคนขับรถกระบะนะคะ
ทีนี้เราก็พยายามจะไปคุยกับในเจ๋งคนขี่รถจักรยานยนต์ด้วยนะคะ
จะได้ได้ข้อมูลทั้งสองฝั่งคือจริงจริงแล้วบ้านเขาอยู่ห่างกันแค่นิดเดียว
ห้าสิบเมตรโอ้ก็ไม่ห่างกันมากอืมแต่ว่าพอไปตะโกนเรียกเนี่ยนะคะ
มีเสื้อผ้าตากอยู่ มีรองเท้าวางอยู่ แต่ตะโกนเรียกเท่าไหร่
ไม่มีเสียงตอบกลับเลยค่ะ คุณณัฐพงษ์ตะโกนเสียงไม่ดังเท่าเขาหรือเปล่า
เสียงคงไม่ดังขนาดนั้นมั้งก็เลยเอ๊ะไปถามเพื่อนบ้านว่า
ผมมาถูกบ้านไหมเนี่ยนี่ใช่บ้านในเจ๋งจริงหรือเปล่าเนี่ย
เพื่อนบ้านบอกใช่นะคะเนี่ยแหละบ้านในเจ๋งนี่ค่ะ
แต่คงไม่รู้อาจจะไม่มีใครอยู่อะนะเพื่อนบ้านก็เลยให้ข้อมูลนะคะ
ว่าจริงแล้วในเจ๋งคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามคลิปเนี่ยนะ
ก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาคนนึง ทุกครั้งที่ในเจ๋งอารวาส
จะมีเหตุผลสองอย่างหนึ่งเมาแล้วก็อลวาดคนในบ้าน
หรือทะเลาะกับภรรยา
ใช่เขาจะมีปัญหาเรื่องแฟนแต่ว่าถ้าไม่เมาไม่เป็นไรนะ
ถ้าเขาเมาเขาก็จะมีปัญหากันอยู่เรื่อยอย่างนี้

จะบอกเฮ้ยเจ๋งเข้าบ้านไปลูกพอแล้วอะไรอย่างนี้

มีคนคิดถึงขั้นเขาติดยาติดเยอะขนาดนั้นเลยไหมพี่
ตรงนั้นผมไม่รู้นะเพราะว่าเราไม่ได้เข้าไปคุกคีเขาเยอะ
แปลว่าเราอยู่ส่วนเราเขาอยู่ส่วนเขา
ถ้าคนอยู่ในนี้จะรู้จริงว่าการจราจรหรือว่าการในนี้มันเป็นยังไง
ทางนี้ก็จอดไม่ถูกทางนั้นก็รุนแรงไป
แทนที่เอ้ยนะหลบให้ผมหน่อยผมจะเข้าบ้านอะไรอย่างนี้
หรือว่าถ้าคนเรามีน้ำใจเราก็เข้าอีกซอยหนึ่งก็ได้

นี่นะคะคุณผู้ชมว่ายังไงส่งข้อความมาคุยกันหน่อยเนาะ

แต่ว่าในมุมของคนขับรถกระบะค่ะเขาบอกว่าเขาก็เอาคลิปนี้นะคะ
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้กับทางตำรวจสพบังพลี
เพราะเขาไม่แน่ใจว่าวันดีคืนดีจะเจอในเจ๋งอีกวันไหน
แล้วในเจ๋งจะมาอารวาสอะไรอีกหรือเปล่านะคะ
ทีมข่าวตรวจสอบนะคะก็ลองไปดูถนนหน่อยก็แล้วกัน
ว่าความกว้างมันเออมันแคบมันกว้างยังไงนะคะ
นี่ถนนเป็นลักษณะแบบเนี้ยกว้างประมาณสองเมตรครึ่งได้ ค่ะ
ถนนจากต้นซอยมาท้ายซอยยาวประมาณสักห้าร้อยเมตร ในซอยเนี่ยค่ะ
ก็มีรถจอดอยู่ริมทางอยู่บ้างนะคะอืมดังนั้นจุดที่รถจอดริมทางแบบเนี้ย
มันก็จะสวนกันไม่ได้ ไปทีละคัน ใช่มันเคลื่อนตัวลำบาก
ก็ต้องอย่างนั้นก็ทางก็แคบ ประมาณ อืม แต่ว่าคลิปนี้อยากให้ดูเป็นเยี่ยงอย่าง
อยากให้ดูเป็นตัวอย่างเหมือนกันนะสำหรับคนขับรถกระบะค่ะ
คือเขาพูดจาค่อนข้างสุภาพคือไม่ใช้อารมณ์ในการตอบกลับ
คือลองนึกภาพว่าถ้าเกิดเป็นคนหัวร้อนเหมือนกันอะอุ้ยป่านี้วางมวยกันแล้วนะคะ
ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะ มีเลือดตกยางออกเหมือนกันนะ
เรื่องนี้ก็ถือว่าจบลงด้วยดีนะคะคนขับรถกระบะเขาก็ขยับให้ใช่ค่ะ
เจ๋งก็สามารถขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไปได้ใช่
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ถ้าเราเราเจอคนที่เขาอารมณ์ร้อนใส่เราแบบนี้
ใจเย็นอย่าไปอย่าไปขึ้นตามเขา ให้มันจบด้วยดีอย่าแลกกันจะดีที่สุดนะคะสำคัญ ค่ะ